ชนสวัสดิ์อัศวเหมนั้นได้รับการพระราชทานอภัยโทษแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้กลับเข้าบ้านพักอยู่ในช่วงของการตระเวนทำบุญในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
นายกฤษวงเวทผู้บัญชาการเรือนจำกลางสมุทรปราการกล่าวว่าเมื่อเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ
มีพิธีปล่อยตัวผู้ต้องหาราชทัณฑ์ตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งที่ สาม จำนวน ห้าสิบสี่ คน
และหนึ่งในจำนวนนั้นมีนายชนสวัสดิ์อัศวเหม อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งต้องโทษในคดีทุจริตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ
ด้านนางสุดฤดีศรีอรุณผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการบอกว่า
นายชนสวัสดิ์จะต้องเดินทางเข้ารายงานตัวภายในสามวัน
ตั้งแต่วันที่ได้รับการปล่อยตัวที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกรมราชธรรม
แต่ว่าณขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อว่านายชนสวัสดิ์จะเดินทางเข้ามารายงานตัวเมื่อใด
เพราะสามารถเดินทางเข้ารายงานตัวได้โดยไม่ต้องนัดหมายล่วงหน้านะครับ
ขณะที่บรรยากาศบริเวณบ้านพักของนายชนสวัสดิ์ที่บ้านขาวริมอ่าว
ตั้งอยู่ย่านถนนท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ
พบว่าบ้านนั้นยังปิดเงียบและไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ
เมื่อสอบถามไปยังคนใกล้ชิดบอกว่าตอนนี้นายชนสวัสดิ์ไปทำบุญที่วัดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
สำหรับนายชนสวัสดิอัศวเหมถูกสารพิพากษาจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน
ในคดีทุจริตการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ และถูกส่งตัวเข้าเรือนจำตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม ปีที่ผ่านมาครับ